โครงประตูเหล็กซึ่งมีน้ำเป็นโครงเหล็กหนัก
ก็เชื่อว่าใช้ในการอำพรางศพในการไปทับ
แล้วก็มีดัมเบลเนี่ยที่ล็อกกุญแจในการที่ถ่วงถ่วงไม่ให้ลอยน้ำ ครับ
ผ้าที่เราเห็นนี่คือเป็นผ้าอะไรครับผมที่เก็บใส่ถุงไว้
ก็เป็นผ้าที่เราพบอยู่กับกองกระดูกเดี๋ยวเราจะไป

มันผิดปกติก็คือมันมีโซ่กับกุญแจรัดอยู่ แล้วก็มีการเอาไปถ่วง แล้วก็ สภาพกระดูกที่เจอเราเจอ เราเจออะไรใต้ประตูที่ทับอยู่ ทั้งหมด ยี่สิบแปด ชิ้นนะฮะ ส่วนท่อนไหนนี่ต้องให้เดี๋ยวต้องส่งยี่สิบแปด
พิสูจน์นะฮะให้ให้แพทย์นิติเวชยืนยันอีกที

อย่างนั้นครับ แต่อ่าแต่เราก็ต้องมาดูทีว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย แต่ต้องใช้ผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ เพราะเนื่องจาก รู้สึกว่าเวลาจะ เป็นหลักปีครับ อือฮึค่ะอืม อืม อืม
คำไว้ว่าประมาณกี่คนคะที่น่าจะอยู่ใน คลอง อืม ทั้งสองคนคือผู้หญิงหมดเลยใช่ไหมคะ อืม เห็นว่าสองนะครับ เห็นว่าสองนะครับครับ คิดว่าอย่างนั้นครับครับครับเพราะว่าเขาก็ฟังเล่ามาอีกทีฮะ นะฮะ อ๋อ
คือคือลักษณะที่เราให้นักประดาน้ำลงไปเนี่ยค่ะเป็นลักษณะของการถ่วงน้ำเอาไว้ใช่ไหมคะที่เราเห็น ประมาณนั้นครับ
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
คนละตัวนะไม่ใช่ขา